โอ้โหกิจกรรมที่คุณทำมันยิ่งใหญ่มาก

คุณว่ายทั้งหมด แปดสิบสอง กิโล สิบแปด วัน สิบสอง เกาะ
เฉลี่ยก็วันละห้ากิโล
คุณเริ่มสนใจเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเมื่อไหร่ครับโตโน่

หรือเรื่อง ที่เรากำลังจะช่วยกันในครั้งเนี้ย อืมครับ

เป็นเพราะว่าผมเป็นนักแสดงเป็นนักร้องเป็นดารา
หรือว่าคือทุกคนใช้อากาศเดียวกันหายใจ อืม
ดังนั้นถ้าเกิดว่ามันจะดีขึ้นได้
หรือมันจะแย่ลงพวกเราทุกคนมีส่วนกับมัน
อืม ก็เลยแบบคิดว่าเออเรา อยากชวนทุกคนมาช่วยกันดีกว่า
มันมีสองอย่างระหว่างคนคนที่จะทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่อย่างนี้

ของคุณอยู่ในในหมวดไหนครับโตโน่

ก็เพราะว่าหลายๆคนรักผม

ผมได้มีอากาศหายใจ
ผมได้ยืนอยู่ก็มีแผ่นดินนี้ให้ผมได้ยืน

มีให้ผมได้รู้จักรักได้

แต่บ้านของเราโลกของเรา
มันแย่ลงทุกๆวันจากสิ่งที่พวกเราทำกันทั้งที่

แต่พอเรารู้แล้วแล้วเรายังทำ

ผมมองว่าผมเป็นคนใช้ไม่ได้มากกว่า
ครับก็เลยคิดว่า ไม่อยากเป็น ไม่อยากเป็นคนแบบนั้น
ตลอดชีวิตของผม

ไม่ต้องเอาตอนที่เป็นดารานักร้อง ค่ะ

เราไม่มีต้นทุนเราไม่มีนามสกุล
แล้วไม่มีเงินเก็บแล้วมีพ่อด้วย

ผมเอาแรงของผมเอาชีวิตผมแลก

เต็มที่ของผมคือเท่านี้ของผม

ต้นทุนเดียวของผมก็คือลมหายใจผม

ผมไม่มีอะไรจะเอาไปแลกกับทุกๆคน

ของทุกๆคนที่จะช่วยกันคนละห้าบาทสิบบาท อืม

ในการที่อยากจะชวนพี่

พี่ เรา อืมอืม
วันหนึ่งผมไม่อยากให้ลูกเราหลานเรา
ได้รู้จักกับพยูนแค่ใน YouTube

ไม่อยากให้ลูกหลานเราต้องใส่หน้ากากไปเรียนหนังสือ
ให้พ่อแม่พี่น้องให้เพื่อนเราต้อง ใส่หน้ากากไปทำงาน อืม
ถ้าเราไม่ช่วยกันตอนนี้แล้วเราช่วยกันตอนไหน
ถ้าวันหนึ่งผมเป็นแบบพ่อผมล่ะ
มีหลายคนที่เป็นห่วงบอกกับผมว่า
ทำไมไม่ให้ไม่พร้อมกว่านี้ทำไมไม่ให้พร้อมกว่านี้
ถ้าผมรอเหลือเกินให้ผมพร้อม
โดยที่รอให้ผมพร้อมที่สุดที่ผมคิดว่าพร้อมที่สุด ค่ะ
แล้วถ้าวันก่อนที่ผมจะพร้อมผมเป็นแบบพ่อผมอะ
ถ้าเส้นใหญ่ผมแตกตายในสมองมา
พี่คิดว่าผมจะเสียดายมากไหม เสียดายมาก

ทะเลคือต้นกำเนิดของทุกชีวิตบนโลกใบนี้
แต่คือปลายทางของขยะทุกชนิดบนโลกเหมือนกัน

ให้ ให้ทุกอย่าง
ทะเลให้ทุกอย่างกับเรา ถ้าไม่มีทะเล
ถ้าทุกอย่างระบบมันพัง เราก็จบ อืม

ทำไมคุณคุณร่างกายคุณถึงแข็งแรง
กล้าที่จะทำอะไรที่มันมหัศจรรย์ขนาดนี้ครับโตโน่

ที่จะทำให้ทุกคนมาช่วยกัน
เราก็เลยอยากใช้กิจกรรมทางทะเลนี่แหละ

มันเป็นสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดแล้ว

แต่ว่า มันยังไม่พอกับการที่จะ

ความรู้ก็ต้องให้กันต่อไป อืม
แต่สัตว์ทะเลต้องการผลลัพธ์เขาไม่

นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งเหมือนกัน

เทียบเท่าจากบ้านอื่นๆเขา อืม

แล้วถ้าเราไม่ทุ่มสุดตัวมันจะดีขึ้นเหรอพ

เขาก็ทำทำยิ่งกว่าเราอีก

ถ้าเราไม่ช่วยกันในตอนนี้ถ้าเราไม่รักกัน
เราไม่สนับสนุนเราไม่สามัคคีกัน

สำหรับผมผมไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่อง
น่ากลัวหรือว่าผมจะตายไหมหรือ

ถ้ากลัวผมไม่ทำตั้งแต่แรกครับ อืมผม อืม
ในเมื่อเขาต้องการ

ทั้งประเทศเราเรามีเครื่องเลเซอร์สมานแผล

แต่ละศูนย์มีเต่าอยู่ร้อย สองร้อย สามร้อยตัว

มันเขียนป้ายไม่ได้ว่ามาช่วยฉันหน่อย
มันได้แค่อยู่ทะเลแล้วมันก็ไหว้ไปชนขยะ

ครับ อืม ที่ช่วยคนไทยคนหนึ่ง ได้

นี่เป็นเรื่องของพวกเรา อืม อ่า
มีคนตั้งข้อสงสัยว่ากิจกรรมที่โตโน่ทำเนี่ยฮะเพื่อคาดหวังไว้ว่าอยากจะกลับมาโด่งดังหรืออยากจะกลับเข้ามาในวงการ

หรือว่าผมทำเพื่ออะไร

หรือคุณจะว่าผม

เป็นสิ่งสำคัญไหมแล้วคุณช่วยไหมดีกว่า

ครับ
ว่าผมจะคิดว่า
ไม่สำคัญ